ก่อนจะไปรู้ชื่อลูกสาวแม่ชมคุณผู้ชมค่ะ

เห็งความปังที่นี่จะพาคุณผู้ชมไปที่ราชบุรีค่ะ

โพธารามคนดีคนเดิมของเรานี่เองนะคะ
พาไปสารเจ้าพ่อแอนนาเจ้าแม่ทอง
ทงตอนแรกก็ตั้งฮาแต่ไปมาเฮ้ยมันถูกจริงคุณผู้ชมค่ะ
นี่แหละค่ะคือเรานี่นะเคยไปตามหาลุงรงมาแล้วพี่แจ๊กกะรีนไปเองมาเลย
ที่ครัวลุงรงไปถึงที่เมนูเด็ดเขาเพียบค่ะ
แล้วจุดเด่นของเขาอีกอย่างคือนี่เลย
สารเจ้าแอนนาสารเจ้าแม่ทง
ชื่อคุณไหมฟังไม่ผิดเขามีตัวตนจริงคุณค่ะ
เจ้าพ่อแอนนาก็คือพี่แอนนาชวนชื่น
เจ้าแม่ทงทงก็คือพี่ทงทงมกจกนี่แหละคนกันเองทั้งนั้นเลย
คือลุงรงนี้นะคะเขาทำสารเอาฮาคุณผู้ชม
รู้กันอยู่ไม่ได้มีใครหายไปไหนนะยังดูดีกันอยู่
สารทั้งสองตั้งอยู่ใต้ต้นไส
แล้วก็ติดป้ายเอาไว้บอกว่ากราบก็ได้ไม่กราบก็ได้
เพราะว่าอะไรรู้ไหมก็ไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์อะไรอะ
คือกาดอกจันทร์เอาไว้แล้วแล้วแต่จิตศรัทธาคุณผู้ชม
ทำจริงจังดูสิน้ำดงน้ำแดงพวงมาลัย

แต่ปรากฏว่าพี่นักข่าวประจำจังหวัดราชบุรีของเรา
ไปพบเข้าบอกว่าไอ้ไปมาเนี่ย
ลูกค้าที่เดินทางมาเนี่ยก่อนจะแวะเข้าร้านไปสั่งอาหารนะ

เขาจะมีบีบแต่นะบีบแต่ให้ด้วยทักทาย
พอเข้าไปดูใกล้อ้าวสารอะไรกันเนี่ยนะฮะ

มีรูปปั้นตุ๊กตานางรำไว้ด้วยนะ

ภายในศาลก็มีรูปของคุณแอนนาดาราตลกตั้งเอาไว้
ส่วนหน้าศาลก็มีกระบอกเซียมซีค่ะ
เอาไว้ให้นักเสี่ยงโชคมาขอเลขเด็ด
พร้อมกับป้ายกระถาเอาไว้อย่างที่พี่แจ๊คพูดไป
อปติเยอปติเทเทนาอปติยาอปติเทเท
เออนะฮะก็เป็นมุกตลกของพี่เขาที่เล่นกันบ่อยนะฮะ
ส่วนบริเวณสารเจ้าแม่ทงทง
บริเวณภายในศาลเนี่ยมีตู้กระจกเท่าโรงศพจริงเขาว่างั้นนะ
หนึ่งในนั้นนะคะเขามีโครงกระดูกใส่ชุดไทยสีชมพูเลย
ส่วนด้านขวาเนี่ยมีรูปภาพเขียนของพี่ทงทง
แล้วก็ป้ายระบุข้อความบอกว่าภาพเมื่อครั้งยังมีชีวิต

แต่คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าจากความตั้งใจที่จะสร้างสารไว้เป็นสีสันเนี่ย
มันมีลูกค้าแล้วก็ลูกจ้างภายในร้านนี่นะถูกเลขเด็ดจากศาลแห่งนี้
มีบางคนนี้นะคะถูกชนิดที่ว่ารับเงินไปเป็นแสนเลย
อย่างน้องคนนี้เขาเป็นลูกจ้างภายในร้านครัวลุงรงนะคะแล้วก็เป็นผู้โชคดี
เห็นบอกว่าถูกเลขเด็ดจากศาลแห่งนี้มาแล้วเล่าให้ฟังบอกว่า
มีพนักงานที่ร้านแล้วก็ลูกค้ามาทานอาหารถูกเลขเด็ดจากศาลที่นี่หลายคนแล้วนะ
ส่วนใหญ่ที่ถูกเนี่ยก็เอาพวงมาลัยตุ๊กตาน้ำแดงมาแก้บน
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแก้บนใครเพราะว่าทั้งเจ้าพ่อเจ้าแม่เนี่ยยังอยู่ดีมีสุขกัน

ส่วนใหญ่ก็ขอเลขเด็ดด้วยการเสี่ยงเซียมซี
บางคนก็ดูตัวเลขที่ตามลำต้นของต้นไสก็ว่ากันไป

ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ

แล้วก็อย่างที่บอกไปใครหลายคนถูกลอตเตอรี่เยอะมากจริง
แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าจะไหว้ก็ได้ไม่ไหว้ก็ได้

แต่ปังมากนะคะอยู่ใกล้กับครัวลุงรงนี่แหละค่ะ